มีผีมาบอกว่ามีสมบัติ

เขาอยากให้หนูไปขุดเป็นต้นไม้กลางออกมาอย่างนี้

เป็นสนามรบของพระเจ้าตากค่ะ
ไปเห็นแม่ย่านางในรถ

เขาคุ้มครองพี่มดดำอยู่นะคะ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที